หลายครั้งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากวงเล่าจากความเมาอะไรแบบนี้นะ
เรื่องนี้ก็เหมือนกันที่สมุทรปราการสามีภรรยาคู่หนึ่งค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าก็เมาเก่งทั้งคู่เลยอะ
ดื่มเหล้าเป็นประจำดื่มเหล้ากันแต่หัววันดื่มเหล้าแล้วทะเลาะกัน
ตอนแรกเพื่อนบ้านก็มองว่าสามีภรรยาเนอะลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้าง
แต่มันไม่ใช่แล้วมันถึงขั้นที่ภรรยาหัวแตกคราวเนี้ยเนี่ย
สามียกมือไหว้ ไหว้กราบภรรยาขอโทษ ไหว้เลยเหรอ
ภรรยาหัวแตกเลือดอาบปางตายเกือบตายนะคะดูเลือดสิคะ
นี่ยังไม่ตายนะ ยังค่ะยังค่ะพี่อุ๋ยยังไม่ตายค่ะ
แต่นิ่งเลยอะ นิ่งแล้วเลือดเพียบเลยนี่นี่สามีตัวเปื้อนเลือดเต็มไปหมด
นี่ยังเมาอยู่นะคะโอ้โหยังเมาอยู่เลยยกมือไหว้กราบเมีย
นายสมบูรณ์แก้วขำค่ะเลือดเต็มตัวเลยค่ะร้องไห้และกราบเมีย
คือนางรุ่งนภาอายุห้าสิบสามหมดสติจมกองเลือดอยู่ในห้อง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเนี่ยกันตัวนายสมบูรณ์ออกไป
ปฐมพยาบาลนางรุ่งนภาและต้องรีบส่งโรงพยาบาล
สภาพเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วดูเลือดที่ไหลอยู่ที่พื้นห้องสิ
โอ้โหพี่อุ๋ยดูเลือดสิคะนี่โอ้นี่
แต่ต้องบอกปางตายยังไม่ตายแต่เจ็บหนักเลยค่ะ
ขอให้ปลอดภัยเถอะฮะ ครับ และในห้องมันมีอะไรบ้าง
นี่คือขวดเหล้านะคะเราขอเบลอภาพเอาไว้นะคะเพราะว่าเลือดเต็มเลยค่ะ
สงสัยว่านี่คืออาวุธเอาขวดเหล้าตีหัวค่ะ
แต่นายสมบูรณ์ผู้เป็นสามีบอกว่าไม่ใช่ผมไม่ได้เอาขวดเหล้าตีหัว
เมียผมล้มหัวฟาดพื้น แต่ตำรวจก็ยังไม่เชื่อ
เพราะนายสมบูรณ์เองยังเมาอยู่เลยนำตัวไปสอบปากคำสพบางบ่อ
รอให้ส่างก่อนแล้วค่อยสอบปากคำซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าก็คู่นี้เขาเมากันเก่งจริง
แต่สามีเมาหนักนะดื่มเหล้าประจำเลยเมาทีไรทะเลาะกับภรรยาเป็นประจำ
เมื่อวานนี้ก็ทะเลาะกันมีเสียงเหมือนสู้กันและมีเสียงร้องของฝ่ายหญิง
เขาก็พากันไปดูนะคะเขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นได้ยินเสียงดังได้ยินเสียงทะเลาะได้ยินเสียงร้อง
เขาก็ไปดูตั้งใจจะไปช่วย พอไปถึงฝ่ายหญิงคือนอนจมกองเลือดไปแล้วอะค่ะ
เพื่อนบ้านก็เลยรีบแจ้งตำรวจและแจ้งกู้ภัย
เราส่งคุณเบิร์ตวิรยุทธ์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
เป็นหอพักสองชั้นห้องที่เกิดเหตุอยู่ด้านล่าง
มีมีดสองเล่ม มีขวดเหล้าขาวอยู่ขวดนึงมีสากมีกันไกล
สิ่งต่างเหล่านี้สงสัยเป็นอาวุธที่สู้กันนะคะเพราะแต่ละอย่างมันเหมือนมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
มีมือถือตกอยู่เครื่องหนึ่งนะคะมีอาหารยังค้างอยู่ในถ้วย
แกงหอยขมนี่นักข่าวดูอย่างละเอียดมากมีแกงหอยขมอยู่ในถ้วย
เจ้าของร้านขายของชำบอกว่า นี่นี่ค่ะสามีภรรยาคู่นี้เขาดื่มเหล้ากันเก่งทั้งคู่ นี่หอยขม
อันนี้เจ้าของร้านบอกนะคะนายวิเชียนแล้วดื่มเหล้ากันตั้งแต่หัววันตั้งแต่กลางวัน
ตัวภรรยาไปซื้อเหล้าขาวสองขวดจากที่ร้านเขา พอห้าโมงเย็นสามีมาซื้อเพิ่มอีกขวดนึงอะค่ะพี่อุ๋ย ครับ
มีสามขวดแล้วนะ ตอนนั้นเห็นว่าสามีมีแผลแล้วนะคะ เหรอ
ตอนไปซื้อขวดสามมีแผลที่ท้องนายวิเชียนเจ้าของร้านชำก็ถามว่าไปโดนอะไรมา
อ่านายสมบูรณ์บอกว่าอ๋อเมียเอามีดแทง

ตกค่ำก็เนี่ยมาเกิดเหตุนี้ค่ะ
เมียหัวแตกเนี่ยเลือดอาบเนี่ยค่ะ

เหมือนยังก็ทะเลาะกันมาก่อน
เขาบอกอะไรมึงไล่ไล่ตีกูเหรอ

ตอนก่อนที่เขาจะไปซื้อเหล้าเนี่ยเขาตีกันมาแล้วรอบนึง
อ่าเขาตีกันไล่ตีกันมาก่อนแล้ว
เขาบอกเมียไล่ตีกูออกจากนอกห้อง

อยู่มาประมาณสองปีได้มั้ง

ไม่ได้เมาหอยขมใช่ไหม เห็นหอยขมเต็ม
ชามเลย คงไม่เมาไว้คง นี่ บอกนักข่าวเราละเอียดมากเหล้าขาวคุณผู้ชมทั้งสามขวดแน่

ทางอาสามูลนิธิร่วมกับตันยูค่ะ
นายเกียรติกล้องบ้านอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุ
บอกว่าบ้านอยู่ใกล้เลยรีบเข้าไปช่วย
พอไปถึงเห็นฝ่ายหญิงนอนจมกองเลือดไม่ได้สติแล้ว
ฝ่ายชายเมายกมือไหว้กราบเมียตลอดเลยนะคะ ครับ
ก็ถามว่าทำไมเมียเจ็บหนักขนาดนี้
แต่ผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงล้ม

นะเพราะว่าตึงเขาประสานงานรถโรงพยาบาลลงบ่อเสียเลือดมาก
เขาก็แบบพลึมว่าโดนขวดตีที่หัว

ช่วงนี้ใช่ใช่ที่ทำให้เลือดออก
แต่กู้ภัยเขาบอกคือแผลมันใหญ่มาก
ไม่แน่ใจว่าล้มจริงหรือเปล่าเลือดอาบขนาดนั้น
ตัวนายสมบูรณ์ผู้เป็นสามีถูกนำตัวไปสอบปากคำ
และล่าสุดตำรวจปล่อยกลับบ้านแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

จ่ายค่าปรับไปร้อยเดียว
ความผิดคือเมาสุราและประพฤติตนวุ่นวาย
ทีมข่าวก็ไปถามเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
นายสมบูรณ์ก็น่าจะส่างเมาแล้วล่ะค่ะ
นี่ค่ะนายสมบูรณ์นะคะ
ส่างเมาแล้วเนอะก็ตอบนักข่าวว่าไม่ได้เอาขวดเหล้าตีหัวเมียนะ
ก่อนเกิดเหตุดื่มเหล้าไปแค่ขวดเดียว

แต่เมียดื่มไปสองขวดเมียเมามาก

บอกว่าก่อนเกิดเรื่องเพื่อนเมียมาเที่ยวที่ห้อง
พอเพื่อนกลับไปเมียเอามีดแทง
แขนขาหน้าท้องนี่ค่ะ

ก็เมียหึง กลัวว่าจะไปชอบเพื่อนเมียหึง

คงจะเมาด้วยแหละเนี่ย

ครับ กลับไปที่ห้องอีกที

แต่แทงมันลอยแบบไม่ได้ถึงขั้นแบบจึ๊กเข้าไปนะ

แต่นักข่าวเราก็ถามย้ำนะพี่อุ๋ยว่าจริงเหรอ

นี่นายสมบูรณ์บอกว่าไม่ได้ทำร้ายเมียจริง

จะหึงผมเปล่าไม่รู้ หึง
ยังไงก็ไม่รู้นะพอเพื่อนกลับไปก็ทะเลาะกันเลยไม่ผมก็ไม่ทราบเหมือน

จะเอามีดมาแทงหัวแทงหัว

คืองงเหมือนกันว่าทำไมแฟนถึงเลือดออก นั่นแหละล้มแหละมาโทษ

ไม่ได้ทำครับแฟนเมา

อาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ

พี่อุ๋ยก็น่าจะบอกได้ว่ามันเกิดจากอะไร
ล้มหัวฟาดหรือว่าโดนทำร้ายกันแน่

คงภาวนาขอให้รอดชีวิตอะไรอย่างนี้

ไหว้กราบเลยค่ะ อ่า

เรื่องของกินลงกินเหล้าใช่ไหม